วันนี้เป็นวันจ่ายผมจะพาคุณผู้ชมไปสำรวจตลาดเยาวราชกันหน่อย
ว่าข้าวของเครื่องเส้นไหว้แต่ละอย่างนั้นเป็นอย่างไร
ราคาแพงขึ้นหรือเปล่าคุณผู้ชมครับแน่นอนนะฮะ
ประชาชนก็ต้องไปที่เยาวราชเพราะว่าเป็นจุดหลักจุดใหญ่เลย
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะครับตลาดเยาวราชในตรอกนี้เป็นตรอกสำคัญเนืองแน่นไปด้วยประชาชนที่ออกไปซื้อสินค้าจับจ่ายใช้สอยในวันจ่ายพร้อมสำหรับการไหว้บรรพบุรุษในวันพรุ่งนี้

จากการไปสำรวจพบว่าโอ้โหสินค้าทุกรายการปรับขึ้นไปเฉลี่ย ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ จากสัปดาห์ก่อน
อย่างเช่นไก่ต้มตอนนี้นะจากราคา สี่ร้อยถึงห้าร้อย บาทวันนี้ขึ้นไปอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบถึงหกร้อยห้าสิบ เข้าไปแล้วนะครับ
เป็ดพะโล้นะครับตัวละ สี่ร้อยห้าสิบถึงห้าร้อย บาท แต่ว่าถ้ายิ่งตัวสวยๆอวบๆอ้วนๆราคาก็จะแพงขึ้นตามขนาดนะครับ
หมูสามชั้นเนี่ยชิ้นหนึ่งราคา สี่ร้อยอะขออภัยครับ สองร้อยสี่สิบถึงสองร้อยห้าสิบ บาท ขนมเทียนก็มีชิ้นละ สิบถึงสิบสอง บาท ขนมเข่งคู่ละ สามสิบห้าถึงสี่สิบ บาท
ส่วนส้มผลไม้มงคลโอ้โหมีความหมายโชคดีมั่นคงมั่งคั่งราคาตอนนี้พุ่งขึ้นเป็นเท่าตัว
จากเดิมเนี่ยกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท วันนี้ราคาพุ่งขึ้นไป หนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อย บาทเข้าไปแล้ว
แต่บรรดาพ่อค้าแม่ขายบอกว่าโอ้โหจำเป็นต้องขึ้นราคาครับเพราะว่าต้นทุนมันสูงขึ้นจริง
ขณะที่ประชาชนไปซื้อของบอกว่าต้องซื้อเท่าที่จำเป็นและในปริมาณที่จำกัดเพื่อประหยัดค่าใช้จ่ายนั่นเองครับ
และล่าสุดนะครับกรมการค้าภายในออกมาเตือนเลยห้ามผู้ประกอบการพ่อค้าแม่ขาย
ฉวยโอกาสขึ้นราคาถ้าพบจะถูกดำเนินคดีตามกฎหมายมีโทษนะครับ
จำคุกสูงสุด เจ็ด ปี ปรับไม่เกิน หนึ่งแสนสี่หมื่น บาท หรือว่าทั้งจำทั้งปรับนั่นเองครับ